ว่าสาวประเทศไทยของเรานี่นะคะไม่รู้เป็นไร
ความรักแบบพร่ำเพลือเห็นใครหล่อนิดใครหล่อหน่อยก็ไม่ได้นะคะ

ไม่รู้ถ้าลงเลือกตั้งนี่ชนะหรือเปล่านะพี่ติ๊ก

สาวบอกว่าพร้อมใจกันโหวตให้กับพี่ติ๊กคนนี้เลยนะคะ

ถึงจะมีลูกแล้วมีภรรยาแล้วก็ไม่เป็นไร
ติ๊กก็บอกว่าดีใจนะคะที่มีคนมาชอบ
แล้วก็บอกเลยว่ากำลังสนุกกับการเล่นโซเชียลมากค่ะ
ช่วงนี้ออกจากป่าและหันมาเล่นโซเชียลแล้วนะจ๊ะ

พี่ติ๊กจ๋าน้ำเน่าแห่งเงาจันทร์

พักที่จะล้อมพร้อมที่จะรักนะครับ
ใช่ครับเรามาหยุดสร้างเรื่องราวระหว่างพักครับ

อันนี้ก็ไปจำเข้ามาครับ
คือช่วงนี้ครับก็เป็นกระแสนะครับ
แล้วก็ที่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
หลายคนเนี่ยก็เหมือนกับเป็นโมเมนต์น่ารักต่าง
ซึ่งติ๊กเองในฐานะของเจ้าป่าเข้าเมือง
เราก็ไม่พลาดนะครับที่จะนำกระแสต่างเหล่านี้มาเล่น
เพื่อเราอยากให้คนเนี่ยครับตื่นตัวนะครับ
ในเรื่องของ การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนะครับ
แล้วก็ให้คนหันมาสนใจกัน

จริงแล้วผมก็ไม่อยากให้ใครเครียดกับเรื่องแบบนี้
อยากให้คนสนุกแล้วก็มองแล้วว่าก็ยิ้มกัน

ดูว่าตอนนี้เนี่ยมันคนกำลังสนใจเรื่องอะไรนะครับ

ให้ให้คนหันมาสนใจในเรื่องของ

เดี๋ยวไทยรัฐจะชวนมาดีเบตกันนะคะ

ค่ะพลักที่จะล้อมพร้อมที่จะรัก